ชายปริศนาอยู่ดีมาตบลูกค้า
และพยายามจะตบพนักงานร้านค้าด้วยนะฮะไป
ไปมาเจอตัวชายคนนี้แล้วครับ

ตบแรงด้วย ตบพัวเลยแล้วผู้หญิงนะฮะ

เดี๋ยวมีอีกมุมไหมดูอีกมุมนึงอะ
เห็นว่าง้างแขนมาจากบุรีรำเลยนะ
แล้วมาตบที่อีกจังหวัดยะโสธร

เหมือนปกติมองแล้วมองแล้วเหมือนไม่มีอะไรนะ
ก็มองซ้ายมองขวาเราก็มีตาเราก็มองได้
พนักงานทั่วกลางกระบาน

มึนคือเจ็บด้วยสองมึนกูงงอะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมลูกค้าต้องเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์

แล้วไม่ไปนะฮะไม่ไปคือเหมือนลังเลลังเล

เขาหนีแล้วฮะสาวคนนี้หนีไปที่เคาน์เตอร์

แล้วเนี่ยเหมือนจะเอื้อมมือมาตบสุดท้ายแล้วไปยืนอยู่หน้าร้าน
ยืนหน้าร้านก็เหมือนว่าจะไปไม่ไปอะ

ร้านก็ยืนอยู่ทางพนักงานก็
เหมือนใจดีสู้เสือพยายามจะออกไปคุยเหมือนกันว่าตก
ลงจะเอาไงกันแน่ อันนี้คือ แล้วนี่อะไรคะ
พนักงานที่เขาไม่รู้ว่าข้างในมีเรื่องกัน
เขาเอาน้ำมาให้ข้างในมีเรื่องแล้วฮะสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนทำไมถึง
ตบรุนแรงขนาดนี้แล้วรู้จักกันเหรอไม่รู้จักกัน ไม่ นั่นสิ
รู้จักกันมาก่อนโดยประการทั้งปวงฮะเหตุ
การนี้เกิดขึ้นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่บ้านดงแคนใหญ่

ธรพนักงานบอกตกใจมากไม่รู้เลยทำไมถึงมาตบทำร้ายลูกค้า
สาวคนนั้นแล้วมันจะมาตบทำร้ายพนักงานด้วยเดี๋ยวฟังเสียง
ไม่ค่ะไม่ไม่รู้จักกันเลยที่แรกนี้ว่าเขารู้จักกัน
หลังโดนตบไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสาวไม่ว่าจะเป็นพนักงานสาว
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรคำเขื่อนแก้วเอาไว้แล้วนะฮะ
แล้วพอทราบแจ้งไปทางญาติเขาก็แจ้งกลับมาที่ตำรวจ
บอกว่าชายคนนี้เขาป่วยอีกทีนะ
ชายคนนี้เขาป่วยจิตฮะ เป็นผู้ป่วยจิตเวช อ๋อเป็นผู้ป่วยจิต
แล้วก็มีอาการทางจิตทุกครั้งหรือบางครั้งได้ยินหูแวว
เหมือนมีใครสั่งในจิต ว่าจะฆ่า
พอจะฆ่าเขาก็ต้องทำร้ายไอ้คนที่มันมันจะทำร้ายก่อนอะ จิตสั่งคือลง
ชิงมือก่อนชิงทำก่อน ทำก่อน
คือสมมุติถ้ารู้ว่ามีคนจะทำร้ายเราเราอัดมันก่อนเลย
จิตเขาสั่งแบบนี้ฮะเรื่องของเรื่องคือมีอาการป่วยจิต
ดังนั้นวันนี้คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
ของชายคนนี้และผู้เสียหายทั้งสองคนมาไกล่เกลี่ยที่โรงพักฮะ

คุณปล่อยเขามาเดินเต็ดเตร่อยู่กลางชุมชนแบบนี้ได้ยังไง
แล้วขับรถได้ยังไงหากทราบทั้งเต็มอกอยู่แล้ว
ว่าเขามีอาการป่วยจิตอันนี้อาจจะเกิดอันตรายได้
ตอนนี้ถามพนักงานซ้ายมือฮะทำงานต่อไหม

กลัวว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีก